พาคุณผู้ชมไปที่ศรีสะเกดค่ะมีคนร้ายนะคะบุกเข้าไป
งัดห้องผู้มนุยการโรงเรียนน้ำคำวิทยาตั้งใจที่จะเปิดเซฟ
ขโมยเงินขโมยทรัพย์สินมีค่าแต่ปรากฏว่าเปิดเซฟไม่ออก
ก็เลยขโมยอย่างอื่นแทนยกทีวีไปยกเครื่องฉายโปรเจคเตอร์
กระดาษเอสี่ก็ขนของเขาไปตำรวจภูทรเมืองศรีสะเกด
จังหวัดศรีสะเกดพร้อมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจังหวัด
เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะเนี่ยค่ะคนร้าย
งัดประตูห้องผู้มนุยการโรงเรียนน้ำคำวิทยา
อยู่หมู่หกตำบลน้ำคำอำเภอเมืองศรีสะเกษนะคะ
คือคนร้ายตั้งใจจะไปงัดตู้เซฟแล้วก็ขโมยทรัพย์สิน
ว่าคนร้ายน่าจะมีไม่ต่ำกว่าสองคนงัดจนประตูเนี่ยพังเสียหายเลยค่ะ
พอเปิดเข้าไปในห้องเป็นตู้เก็บของเป็นเหมือนลักษณะของตู้เซฟ
พยายามจะงัดทำลายปุ่มพยายามที่จะเปิดตู้เซฟ
ตู้เซฟมีอยู่สองตู้ แต่เปิดไม่ออกค่ะเนี่ยพยายามจะงัดเห็นไหมคะ
ตู้เซฟก็เป็นร่องรอยถลอกถูกงัดอยู่แต่มันเปิดไม่ได้คุณผู้ชม
คนร้ายก็เลยหันซ้ายหันขวาขโมยอย่างอื่น
ทีวี ห้าสิบสอง นิ้ว ไมโครเวฟ เครื่องฉายโปรเจคเตอร์
เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันที่สามมกราคม
นายทเวียนรินทรครูโรงเรียนนี้ก็บอกว่าช่วงที่ผ่านมาโรงเรียนปิด
ก็คือหยุดติดต่อกันหลายวันช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะคุณผู้ชม
แต่ก็ยังมีครูเข้าเวรอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ช่วงค่ำของวันเกิดเหตุแม่บ้านของโรงเรียนไปตรวจความเรียบร้อย
แล้วก็ปิดประตูห้องผู้มนุยการส่วนครูเวรก็นอนอยู่อีกอาคารหนึ่ง
ตอนเช้าแม่บ้านมาเปิดห้องผู้มนุยการดูเพื่อจะทำความสะอาด
ปรากฏว่าก็เนี่ยค่ะเซฟเซิร์ฟเนี่ยพังประตูห้องก็ถูกงัดนะคะ
เจ้าที่ก็เก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุเร่งสืบสวนติดตามคนร้ายมา
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ